ก็ดื่มมาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้เมาอะไรมาก
ระหว่างขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าร้านอาหารเนี่ย
ไปเจอคนเมาคนเมาอีกสองมาหาเรื่องบอกขี่เฉียวทำไมอะ